ข่าวต่อไปนี้ลักพาตัวแน่นอนเลยค่ะเรานำเสนอกันไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ที่เป็นเสียใหญ่คนหนึ่งที่ถูกลักพาตัวไปจากฝั่งลาว
แล้วก็มีคนร้ายเนี่ยส่งข้อความพร้อมกับคลิปวิดีโอให้กับลูกสาว
เป็นคลิปที่เห็นบาดแผลว่าคุณพ่อของเธอโดนยิงเข้าที่ขา
แล้วก็มีปืนจ่ออยู่ที่ศีรษะโดยมีข้อความบอกว่า
ส่งเงินมาห้าล้านและถ้าไปแจ้งตำรวจจะฆ่าลูกสาวนะคะ
เรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุดค่ะตำรวจทางฝั่งลาวเนี่ยจับตัวคนขับรถ
ที่ขับรถให้กับกลุ่มคนร้ายที่ลักพาตัวเสียคนนี้ได้แล้ว
แล้วก็พอจะรู้แล้วนะคะว่าแหล่งกบดายและแหล่งที่พาตัวเสียคนนี้ไปอยู่ที่ไหนค่ะ
เสียที่ว่าก็คือนายสิงแก้ววงใหญ่อายุห้าสิบสี่ปีนะคะเป็นชาวเชียงราย
คนนี้เขาเป็นประธานสมาคมส่งออกสัตว์เชียงแสนค่ะ
อย่างที่บอกว่าถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่ห้าล้านบาท
ขณะเดินทางไปทำธุรกิจในประเทศลาวนะคะ
เมื่อวานนี้ในอำเภอเชียงแสนนายประสงค์ล่าอ่อน
ได้เชิญญาติญาตินายสิงแก้วมาสอบถามข้อมูล
รวบรวมข้อมูลทั้งหมดทราบใจความได้ว่า
นายสิงแก้วมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับฝั่งลาว
คือการสร้างโรงฆ่าสัตว์การซื้อขายน้ำตาล
ซึ่งมันมีปัญหากันจนเกิดการฟ้องร้อง

รวมถึงยังมีธุรกิจซื้อขายต้นไม้ประดับด้วย
ก่อนเกิดเหตุนายสิงแก้วได้รับการติดต่อ
จากนายจุ๋มและนายเวยชาวจีน
ให้ไปที่เมืองห้วยทรายซึ่งอยู่ห่างจากเมืองต้นพึ่ง
ทางอำเภอเชียงของประมาณห้าสิบแปดกิโลเมตร
ไปหารือเรื่องการสร้างโรงฆ่าสัตว์ด้วยกันนี่แหละ
นายสิงแก้วก็นั่งเรือข้ามฝาก
จากจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำในฝั่งไทยไป
แต่ไปเนี่ยยังไม่ทันที่จะพ้นเมืองต้นพึ่งเลยค่ะ
มีกลุ่มชายชะกันที่คาดว่าน่าจะมีอยู่ไม่ต่ำกว่าห้าคนนะคะ
ขวางรถของนายสิงแก้วแล้วลักพาตัวเขาไปเลย
จากนั้นจึงถ่ายคลิปแล้วก็ส่งไปให้กับลูกสาว
เบื้องต้นตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่อง
ความขัดแย้งในธุรกิจสร้างโรงฆ่าสัตว์นี่แหละค่ะ
ที่นายสิงแก้วไปร่วมลงทุนกับชาวจีน
ล่าสุดนะคะอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่สปลาว
ควบคุมตัวคนขับรถที่ชื่อว่านายสวัสดิ
ไว้สอบปากคำแล้วอยู่ระหว่างขยายผล
และตอนนี้พอจะทราบแหล่งที่คนร้ายนำตัวนายสิงแก้วไปกบดานแล้ว
คาดว่าน่าจะช่วยเหลือได้เร็วนี้ค่ะ